ส่วนข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้เราถึงย้ำกันบ่อยๆว่าฟังความต้องฟังสองฝ่าย
นำเสนอข่าวต้องสองด้านทุกมุมนะคะคือมีกลุ่มวัยรุ่นที่หนองบัวลำพูค่ะ
ส่งคลิปหนึ่งไปร้องเพจดังบอกว่ากำนันคนหนึ่งเมา
เมาแล้วลักษณะคือไปไล่กวดวัยรุ่นแล้วไปเอามือถือเข้ามาด้วย
แต่พอไปถามกำนันคนดังกล่าวปรากฏว่าหนังคนละม้วนเลย

เฮ้ยเราเห็นยังรถผมมาน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินเบิ้งใช่ ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป เฮ้ยมันลิงมาเลยแม่แม่น้อง ขี่รถ เล่นธรรมดาตามภาษาเด็กหน่อยของผมเหรอ วันอาทิตย์ซึ่งผมกับบ่ได้ไปเฮ็ดงานแม่แต่ให้มาพักผ่อนกันเนี่ยยายาก็บ่มี ปืนกับมันยิงสิบ่ได้ดอก เขาก็บอกอยู่เอาออกมาจริงๆ
คือวัยรุ่นเขาอ้างบอกว่ากำนันคนนั้นเมาแล้วอลวาด
ยิงปืนใส่กลุ่มวัยรุ่นที่นั่งเล่นกัน หกถึงเก้า นัด
ก็เลยทำให้วัยรุ่นกลุ่มนี้หลบขึ้นไปบนสะพานแล้วก็ลืมโทรศัพท์ไว้สองเครื่อง
กำนันคนดังกล่าวเนี่ยเดินไปหยิบแล้วกลุ่มวัยรุ่นเขาก็พยายามไปทวงคืน
นี่แหละค่ะพอมันเป็นแบบนี้กลุ่มวัยรุ่นบอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตรวจสอบกำนันคนนี้หน่อย
เขาบอกว่ากำนันขี้เมาปืนดุ

นักข่าวก็เลยตรวจสอบไปพบว่า
บนถนนบ้านคึมชาติหนองสวรรค์

กำนันที่ถูกกล่าวหาว่าเมาในคลิปเนี่ย
ชื่อว่าจักรพงศ์จันทสึมนะฮะ
เรื่องทั้งหมดที่กลุ่มวัยรุ่นกล่าวอ้าง

เป็นเพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นเกือบยี่สิบคน
กลุ่มนี้เข้ามาแข่งมอเตอร์ไซค์กัน
กำนันแกก็เลยทำหน้าที่ฝ่ายปกครองถูกไหม
ตักเตือนบอกว่าให้แยกย้ายกลับบ้านไป
แต่ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นบางส่วนไม่พอใจค่ะ
เข้าไปทำร้ายสารวัตรกำนัน
ต้องยิงปืนขึ้นฟ้าขู่ไปสองนัดเท่านั้น
จนทำให้กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยแตกฮือหนีกันไปเลยค่ะ

เก็บโทรศัพท์ที่ตกได้อันนี้นะ
เก็บโทรศัพท์ที่ตกได้สองเครื่อง
แล้วส่งให้ตำรวจพร้อมกับไปลงบันทึกประจำวัน
ตอนที่เข้าระงับเหตุการณ์ไว้แล้ว
เดี๋ยวต้องไปดูว่าลงบันทึกประจำวันไว้จริงหรือเปล่า
กำนันจักรพงศ์บอกว่า
เดี๋ยววันนี้จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่น

ก็กรณีที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเอาคลิปนี้
ส่งไปร้องเพจดังแล้วข้อให้ข้อมูลแบบผิด
ทำให้กำนันจักรพงศ์เนี่ยแกเสื่อมเสียชื่อเสียง

และคราวนี้ไม่ลงบันทึกประจำวันแล้วนะคะ